คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าแม่จูนกัสมานะคะคุณแม่ลูกสี่นะคะ
ไม่ตกเทรนด์จริงทันกระแสจริงนะคะ
ไวมากคว้าตัวลำไยหายทองคำค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอาหารเสริมตัวใหม่ค่ะคุณ
บอกเลยนะคะว่าตัดสินใจเลือกสาวลำไยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระแสดราม่าใดๆทั้งสิ้นค่ะ
และการตัดสินใจครั้งนี้นะคะก็ไม่ผิดหวังจริง
ก็สามารถทำยอดขายสูงลิ้วเลยล่ะค่ะ

ขอบคุณเพราะว่าก็ต้องพูดตรงว่าน้องก็เป็นกระบอกเสียงได้ดีมากเลย
เพราะว่าน้องเขาก็อันดับหนึ่งทุกอย่างความสามารถน้องทุกคนติดตามน้อง
แล้วก็แฟนคลับน้องเขาก็เยอะมากคือเรารู้มาตลอดว่าว่าคิวน้องเขาเยอะมาก
แล้วเราก็ไปไม่ถึงตัวเขาแล้วไม่รู้จักอะไรเขาเลย
เปิ้ลก็ไปจัดการมาได้เจอกับพี่ตุ๊ตู่แล้วก็คุยกับน้องว่า
เราร่วมไปด้วยกันไหมเราต้องปรับลูกไปด้วยกันนะอยากไปกับแม่ไหมอะไรอย่างนี้
ก็เอาตบปากละคำกันแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา
ตอนแรกที่พี่ตุ๊ดกับอาจารย์บอกมาว่าเนี่ยพี่เปิ้ลติดต่อมานะ
ก็คือดีใจอยู่แล้วค่ะว่าเราติดตามดีใจที่ติดต่อมาอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็
รู้สึกว่าแบบว่าได้ร่วมงานกับคนระดับใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะดีใจมาก
จูนเลือกน้องลำไยเนี่ยเราเลือกที่จะทำงานกับน้องด้วยปัจจุบัน
อย่างอดีตมันก็คือของน้องที่มีดราม่งดราม่าหรืออะไรก็แล้ว
แต่มันคืออดีตของน้องพอมารู้จักกับน้องตัวจริงแล้วเนี่ยน้องเขาไม่ใช่อย่าง
เราวัดกันที่ท่าเต้นไม่ได้
ก็ลูกลูกก็โหลดได้หลายอย่างแล้วค่ะตอนนี้ ก็สมเหตุสมผลค่ะ
โอ้น่ารักนะไม่ชวนกันมามากับแม่ไหมหว่าอย่างนี้

แล้วก็มาจริงเป็นผู้สาวขาเฟี้ยวให้เราได้ฟังกันนะเข้ากับผลิตภัณฑ์ไปเลยละกันคุณ
นะคะ ก็ขอให้ธุรกิจใหม่เฮงปังแล้วนะคะแม่จูนจ๋า